คดีลักลอบตัดไม้สักแล้วก็ไม้กระยาเลยมากกว่าร้อยต้น
ในเขตป่าสงวนแห่งชาติอำเภอศพเมยจังหวัดแม่ห้องศร
ซึ่งอยู่ระหว่างเตรียมประกาศเป็นพื้นที่อุทยานนะครับ
ก็ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่กังวลว่า
จะกลายเป็นแพ้ในคดีนี้
โดยชาวบ้านบอกว่าไปช่วยเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ตัดไม้เพื่อขยายแนวเขตในการสายส่งไฟฟ้านะครับ
แล้วก็ดีใจที่จะได้มีไฟฟ้าใช้
แต่ว่าพวกเขาไม่รู้มาก่อนเลยว่า
ยังไม่ได้มีการขออนุญาตจากหน่วยงานที่รับผิดชอบ
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณดารินหอวัฒนกุลครับ
ชาวบ้านนี้เชื่อใจด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับไปช่วย
ช่วยด้วยความบริสุทธิ์ใจและความต้องการของชุมชนนะครับ
ชาวบ้านก็บอกว่าชาวบ้านเป็นคนตันครับ
แล้วเขาเขาไม่ถามว่าทำไม
ใครสั่งให้ตักเขาไม่ถามเลย
เสียงสะท้อนความรู้สึกของชาวปากากยอ
ในพื้นที่ตำบลแม่สวดอำเภอศพเมย

วิตกว่าอาจถูกดำเนินคดีในข้อหาตัดไม้
หลังจากที่เข้าไปช่วยเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่เสรียง
ตัดต้นไม้ในพื้นที่ที่เตรียมประกาศ
เป็นเขตอุทยานแห่งชาติแม่เงา
เพื่อขยายแนวเขตสายส่งไฟฟ้า

จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
บ้านกงอูเนี่ยพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมามากกว่า ชาวบ้านกงอูครับชาวบ้านกงอูเนี่ย
ประมาณประมาณสิบกว่าคนเนี่ยหรอไฟฟ้าเนี่ยมาเป็นสามสิบสี่สิบคน พนักงานไฟฟ้า ตัดเองครับ ครับชี้แน่ขึ้นเลยชี้แน่แต่ละต้นเนี่ยต้องตัด พนักงานไฟฟ้าตัด ตัดเอง
ข่าวขยายสายไฟฟ้าเข้าไปในชุมชน
สร้างความยินดีที่จะได้มีไฟฟ้าใช้เป็นครั้งแรกในชีวิต
ชาวบ้านหลายคนไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า
มาเตรียมรอไว้ จนถึงวันนี้
การติดตั้งเสาไฟฟ้าต้องหยุดชะงัก
เพียงแต่ดับฝันของชาวบ้านเท่านั้น
แต่ยังไม่มีหน่วยงานใดแสดงความรับผิดชอบ
กับผลกระทบต่างที่เกิดขึ้น
ทำให้ชาวบ้านเกรงว่าจะไม่ได้

เก็บไว้เพื่อใช้สร้างบ้าน
ถูกจับดำเนินคดีด้วย
โครงการขยายแนวสายส่งไฟฟ้า
ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่เสรียง
จากที่ทำการอุทยานแห่งชาติแม่เงา
ถึงบ้านแม่หลุยหมู่สี่ตำบลแม่สวด
ระยะทางรวม เจ็ด กิโลเมตร
และแจ้งขอความร่วมมือจากชาวบ้าน
บ้านแม่หลุย บ้านกองอูม และบ้านแม่คะ
ให้ช่วยขุดหลุมลิดกิ่งไม้
ที่อยู่ในแนวส่งสายไฟฟ้า
จากนั้น สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ได้ประชุมชี้แจงการเดินสายไฟ

ขนไม้ที่ตัดแล้วออกจากพื้นที่
ผ่านหน้าที่ทำการอุทยานแห่งชาติแม่เงา
ที่อยู่ห่างไปไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตร
กระทั่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม
ตำรวจทหารและเจ้าหน้าที่ป่าไม้

และไม้กระยาเลยจำนวนมาก
ถูกตัดตลอดเส้นทางแนวขยายสายส่งไฟฟ้า
ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ต้น
และมีไม้ที่ถูกหั่นเป็นท่อน
จำนวน สองร้อยยี่สิบหก ท่อน
ไม้ที่เราตรวจยึดครั้งแรกนะครับที่ห้าสิบแปดท่อนนะครับ
เป็นการขนย้ายโดยโดยโดยไฟฟ้า

ไม่มีการอนุญาตใด
เบื้องต้นตำรวจยอมรับว่า

หลังจากนี้จะส่งเรื่องให้ปปท.

ส่วนชาวบ้านเข้าข่ายความผิด

พร้อมที่จะให้ความเป็นธรรม